เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นภาพบนโลกโซเชียลกันแล้วแหละ
ต้องบอกว่าพี่พอลเนี่ยหายหน้าหายตาไปจากวงการพักใหญ่เลย
กลับมาอีกทีสละโสดเลยจ้า
คือก่อนหน้านี้หนุ่มพอลเนี่ยเป็นพระเอกให้กับวิกหมอชิด
ไม่ว่าจะเป็นคุณกบคุณอ้ำคุณนุ่นคุณชมพู่อย่างนี้

ใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นพระเอกคิวทองของวงการเลยทีเดียว
ก่อนจะเฟสตัวเองไปทำธุรกิจส่วนตัว
ส่วนเรื่องหัวใจหากย้อนกลับไปก่อนจะมาประกาศวิวากับสาวนอกวงการ
เจ้าตัวเคยศึกษาคบหาดูใจอยู่กับสาวซาร่ามาลากุล
หลายปีเลยนะก่อนจะประกาศยุติความสัมพันธ์แบบสายฟ้าแลบนะคะ
วันนี้ทั้งคู่ก็ควงกันมาเปิดใจถึงชีวิตรักผ่านรายการหนึ่ง
พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องงานแต่งด้วย
แค่ไหนติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ผมคบกับเขาจริงผมคิดมานานแล้วล่ะครับว่า
ว่าคนนี้แหละที่เราอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันไปจนตลอดชีวิตเลย
เราก็เราก็ขอเขาในวันเกิดแค่เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเป็นของขวัญของเราที่ดีที่สุดเลย
จริงเหมือนแอบคิดอยู่แล้วนะว่าวันนั้นอาจจะมีแต่ก็แต่ก็อาจจะไม่ ก็ตื่นเต้นค่ะ
เราได้วันแล้วล่ะก็คือ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด นะครับก็คือ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ
คนถามว่าเนี่ยไปดูเลิกที่ไหนมาก็บอกเลยว่าเลิกสะดวก

อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเสาร์อาทิตย์
แต่ต้องบอกว่าเราไม่ได้มีงานเหมือนคนอื่นเขานะครับ
ที่แบบว่าจัดโรงแรมเชิญแขกเป็นร้อยเป็นพันอะไรอย่างนี้คือ
คือด้วยความที่เรานิสัยเหมือนกันมากสองคนก็คือเรา
แล้วเราก็ได้มีการคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่ของฟอยแล้วครับ

โอ้โหขอของขวัญที่ดีที่สุด
เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดคุณบิดทำไม

ตายเรียบต้องบอกเลยว่าคนโสดเนี่ยตายเรียบแน่นอน
หวานกันขนาดนี้แต่เขาก็คบกันมานานแล้ว
สักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็ถึงเวลาแล้วล่ะเนาะ
ความรักก็สุขงอมพอดีเลยนะคะแต่ว่าอยากถามพี่พอมาก
หน้าเหมือนเดิมมาก ใช่ไหม เป๊ะเลยเวลาทำอะไรไม่ได้อะ